พาไปดูภาพความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านที่เขาพยายามจะลากรถโม้ปูนขึ้นไปก่อสร้างถนนทางเข้าวัดนะฮะ
เป็นความร่วมแรงร่วมใจที่ใช้พลังแล้วมันก็สำเร็จด้วยครับ
คือรถไม่ได้ดับอะนะ

เออก็พยายามจะถอยแล้วล่ะแต่มันก็อื้อหือ
มันกระชันก็สูงชาวบ้านก็เอาหุ้ยเล่หุ้ยกันไป
นี่ครับนะสามัคคีคือพลังครับ
ชาวบ้านที่บ้านทุ่งขันชัยครับอำเภอเทิงที่เชียงบราย
ช่วยกันนำเชือกเส้นใหญ่มามัดที่ท้ายรถโม้ปูนครับ
แล้วก็ออกแรงดึงดึงไปจุดเพราะว่าต้องไปเทปูนด้านบนเป็นถนน
ทางด้านของพระอาจารย์นเรศยานวโร
ท่านเจ้าอาวาสสำนักส่งพระธาตุดอยทาบอกว่า
เงินที่เอามาสร้างเนี่ยเป็นเงินที่ชาวบ้าน
ร่วมกันบริจาคจากการทำบุญทอดกระถิ่น
เพื่อมาสร้างถนนขึ้นทางด้านของพระธาตุดอยทา
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถขึ้นไปไหว้ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะฮะ
สำหรับพระธาตุดอยทาเป็นโบราณสถานที่อยู่คู่กับชุมชนมานาน
อายุประมาณแปดร้อยปีครับตั้งแต่สมัยเดียวกันกับเมืองเชียงแสนนั่นแหละ
โดยพระธาตุแห่งนี้เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านมายาวนาน
ในช่วงของเทศกาลสำคัญก็จะมีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนไปเวียนเทียน
แล้วก็ไปชมวิวทิวทัศน์บนดอยเยอะแยะมากมาย
หลังจากนี้พอสร้างเสร็จก็จะเดินทางไปสะดวกมากขึ้น
เพราะเดิมมันเป็นลูกรังเป็นดิน
อันนี้ก็เอาเงินที่ชาวบ้านทำบุญไปสร้างถนนกันแบบนี้นะฮะ ส่วน